เรื่องราวระหว่างสิทธิ์มีครูกันบ้างนะคะ

ล่าสุดเนี่ยได้เดินทางไปเยี่ยมเยี่ยม
ครูชนละทีทานทองนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ

เจ้าของเพลงฮิตทวงรักฝากลม

น้องใบเฟิร์นแล้วก็พี่จ่อยไมทองคำค่ะ

แล้วก็กลับมารักษาตัวอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี

ดีใจมากเลยที่ได้แวะแล้วก็ไปหา
ไปถามถ่ายอาการป่วยของคุณพ่อ
คือน้องเนี่ยนับถือครูชนละทีเนี่ยเป็นพ่อเลยก็ว่าได้นะคะ

บอกว่าวันที่ไปเยี่ยมเนี่ยครูชนละทีเนี่ย
เอาเพลงที่ตั้งใจจะให้เธอร้องมาให้ฟังด้วย

ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าเป็นบุญมากที่ครูชนละทีเมตตาเธอ
แล้วก็ตื่นเต้นมากด้วยค่ะ

เธอก็ได้ร้องเพลงให้ฟังด้วยนะคะ
เป็นเพลงมือถือไมค์ไฟส่องหน้า
ผลงานจากปลายปากกาของครูชนละทีนั่นเองค่ะ
ไปฟังเพลงเพราะกันนิดนึงแล้วกันค่ะ
ยืนอยู่หลังไมค์
แสงไฟส่องหน้าพระจน
ร้องเพลงกล่อมคน
สุดยอดเลย อันนี้ครูชลธีฟังเพลินอยู่ใช่ไหมคะ เพลินอยู่

นะคะก็รีบมีผลงานนะเราตั้งใจฟัง

คุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชม
บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิง

และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง